จริงเราก็ต้องดูถึงสาเหตุมูลเหตุแรงจูงใจนะครับ
ว่าเขากระทำไปเนี่ยประสงค์อะไร
เท่าที่มีการสืบสวนและที่เราทราบณขณะนี้
เคสก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะพบว่ามีความเกี่ยวข้องผู้เสียชีวิตนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นมีการให้ยืมเงินชักชวนมาปล่อยเงินกู้
หรือร่วมกันเป็นวงแชร์ตั้งวงแชร์ขึ้นมา
แล้วในวงแชร์ก็มีการบางคนก็เสียชีวิต

ว่าทำไมถ้าผู้ต้องหาเป็นศูนย์กลางแล้วลากออกไปเนี่ยจะ
พบว่าบุคคลใกล้ชิดเนี่ย เสียชีวิต
และมีรูปแบบแผนประทุษกรรมที่คล้ายๆกัน
อันนี้หมายถึงว่าคดีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ

ไม่ใช่ไม่ใช่คดีของของแอมที่ว่าเขาถูกกล่าวหาในขณะนี้

บิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามูลเหตุมีอยู่สองเรื่อง
คือหวังต่อทรัพย์ กับเรื่องหนี้สินล้างหนี้ครับ ครับครับ

ในคดีก่อนที่มันเคยเกิดขึ้นมันเคยมีมาแล้ว
คือโดยหลักการเนี่ยคนที่กระทำความผิด
ถ้าเขาก็ทำแล้วเนี่ยสำเร็จครับ
เขาก็จะยึดรูปแบบที่เขากระทำอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีการสืบสวนติดตามจับกลุ่มได้จากเจ้าที่
ก็จะรู้แล้วว่าเขาเนี่ยกระทำ ผมมักจะมีการพูดก่อนหน้านี้นะครับว่า
ทำไมในเคสแรกที่เกิดขึ้นเนี่ย การสืบสวนการสอบสวน
ตรงนี้น่าจะต้องได้ข้อมูลอะไรมาพอสมควร อืม
เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดรายที่สาม สี่ ห้า หก ต่อต่อไป ครับ
แต่แต่คราวนี้เนี่ยมันมาโอ้โหถ้าถ้านับจากเคสของคุณก้อยนะ
แล้วมีญาติที่เขาสงสัยมาเนี่ยมันเพิ่มมาสิบกว่าศพเนี่ยฮะ คุณคุณหมอหมูคิดว่า
เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นมามาแล้วแล้วมันมันเยอะขนาดนี้มันมีไหมฮะ
ครับคือถ้าในประเทศไทยนี่เรายังไม่เคยได้ยินข่าวนะครับ
ในต่างประเทศนี่มีนะครับแล้วก็ผมเคยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกรณีของการเสียชีวิต
แบบฆาตกรต่อเนื่องด้วยสารไซยาไนด์นะครับมาก็เกิดที่ประเทศญี่ปุ่น อ่า
นะครับก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับชื่อชิซุโกะคาเนอินะครับ
คนนี้ก็อายุพอสมควรแล้วหกสิบกว่าแล้วก็ใช้วิธีหลอกให้รักนะครับ
ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแต่งงานกัน
หลังจากแต่งงานเนี่ยก็จะมีการให้ยานะครับเป็นลักษณะเป็นแคปซูล
ใส่สารไซยาไนด์แล้วก็ให้รับประทานแล้วก็เสียชีวิต ครับ
ทั้งหมดเนี่ยสี่ลายนะครับมาจับได้ลายที่สี่นะครับ
แต่ในความเป็นจริงคือตำรวจเองของญี่ปุ่นเองก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามีแค่เพียงสี่รายจริงหรือไม่
แต่หลักฐานที่มีเพียงพอเนี่ยมีอยู่สี่ราย ครับ
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์ทั้งสิ้น
เนื่องจากว่าตัวของตัวผู้หญิงเองเนี่ยนะครับคุณชิซุโกะเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็ใช้วิธีการหลอกแต่งงานเพื่อจะได้รับมรดกนะครับเพราะฉะนั้นคดีแบบนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน
จริงแล้วเนี่ยในกรณีของการใช้พิษนะครับในการฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอในกลุ่มของคนที่เป็นฆาตกรรมต่อเนื่องที่เป็นผู้หญิง นะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไปใช้เรื่องของอาวุธมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้มีครับ
แต่ในประเทศไทยเนี่ย ก็เพิ่งเคยได้ยินครับว่าถ้าเป็นจริงนะครับซึ่งตอนนี้ต้องเรียนว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คือในประเทศไทยเราไม่เคยเราไม่เคยได้ยินว่ามีคดี การฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยวิธีการวางยาที่ มีผู้เสียชีวิตเยอะแบบนี้มาก่อน
ก็เป็นลักษณะการวางยาพิษ นะครับ
กี่ศพกี่ศพที่เคยเจอ ศพเดียว ศพเดียว

สิบห้า ไม่เคยเคยเจอคดีนี้คดีแรกที่เท่าที่เห็นนะแต่คราวนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่กระทำความผิดซ้ำเนี่ย
ก็แสดงว่าทำแล้วเนี่ยมันคนจับไม่ได้ อ่าเหมือนที่อาจารย์กฤษณพงศ์
มันจับไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ทำหลายๆครั้งก็จะรู้สึกเฉยๆเราจะสังเกตว่าผู้ต้องหาในคดีนี้จะ
ไม่ได้สะทกสถานเลย อ่า ไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจอะไรต่าง ครับ
บางเคสบางอะไรก็ยังไปฉลองวันเกิดอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเคสของคุณก้อยก็
เดินไปเดินมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะมันก็แบบมีจิตใจที่ผิดมนุษย์นะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำมาสมมุตินะทำมาสิบห้าครั้งสิบครั้งอะไรเงี้ย
ครับ ไม่มีใครจับได้เคสนี้เขาก็ไม่เขาก็มั่นใจไม่กลัว นะครับ อ่า
แล้วยิ่งถ้าเกิดมาได้ทนายความที่แบบ ใจถึงพึ่งได้ หญิงมั่นใจมั่นอะไรต่างๆที่ก็อะไรอะไรหน้ามั่นอะไรอะ เขายิ่งไปใหญ่
ติดปีกเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ